ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าคดีนะฮะคดีอุกอาจที่เกิดขึ้นที่งานศพในจังหวัดราชบุรีนะฮะ
คนร้ายลอบยิงนางวราพรเนียมรักษาหรือว่าครูนงวัยหกสิบเอ็ดปี
ผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกเทศบาลตะบนดอนทรายเสียชีวิต
มีชาวบ้านมีคนที่อยู่ในงานบาดเจ็บอีกหกคน
นี่คือผู้ต้องหาที่มามอบตัวนะครับหลังจากถูกออกหมายจับ
คือนายวัญชาติเนียมรักษาหรือว่าสจเอี่ยวอายุหกสิบปีนี่นะฮะ
ก็เป็นเครือญาติอะนะเขาเป็นน้องสามีนะฮะครูนงนี่เป็นพี่สะพ้ายของเขา
นี้นะครับ วันนี้ความคืบหน้าคดีนะครับพลตำรวจตรีปรัชญาประสานสุข
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดรัชบุรีบอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ต้องหานะครับ
ส่วนจำนวนของผู้เกี่ยวข้องกับคดีนี้อยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนขยายผล
แล้วก็ต้องดูเรื่องของอาวุธปืนนะฮะเพราะว่ากระสุนที่เจอเนี่ย
หลักฐานเนี่ยมีปืนสองขนาดต้องดูและตรวจสอบว่ามาจากฝั่งไหนของศาลาสวดศพที่วัดในคืนวันนั้นบ้าง
แต่เชื่อว่าคนร้ายไม่น่าจะก่อเหตุคนเดียวจากการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุคาดว่า
จะเป็นเช่นนั้นตำรวจบอกนะครับตอนนี้กำลังสอบสวนขยายผลอยู่นะครับ
ส่วนตัวผู้ต้องหาที่มามอบตัวคือนายวัญชาติยังคงให้การปฏิเสธนะครับ
และตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังหาไม่เจออาวุธปืนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับทางจังหวัดรัชบุรีนะฮะ
ตำรวจได้ทำเรื่องส่งไปยังกรกตกลางด้วยนะครับ
โดยทางผอกกตจังหวัดรัชบุรีนะครับส่งเรื่องไปยังกรกตกลางว่า
ผู้สมัครนายกเทศบาลตะบนดอนทรายเสียชีวิตนะหลังจากนี้ก็ต้องรอมติกรกตกลางว่า
จะดำเนินการอย่างไรต่อโดยเฉพาะเรื่องการเลือกตั้งในช่วงปลายเดือนนี้
แต่โดยทั่วไปลักษณะก็คือจะเอากระดาษมาปิดทับป้ายหาเสียง
ของผู้สมัครที่เสียชีวิตไปเพื่อให้ชาวบ้านรู้ว่า
เบอร์นี้ก็ไม่ต้องการแล้วนี่ตามขั้นตอนนะฮะ
หมายเลขสองคือครูนงนะครับที่เสียชีวิตนี่นะครับ
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเกิดชาวบ้านกาไปเนี่ย
จะเป็นบัตรเสีย สจเอี่ยวนะครับก็ต้องรอให้คดีเป็นที่สิ้นสุดนะฮะเพราะว่าเขามีตำแหน่งสจนะครับทางกกตบอกว่าก็ต้องรอดูว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยจะตัดสินว่าตอนนี้จะเข้าคุณสมบัติแบบไหนอย่างไร ค่ะ
ที่เกิดเหตุวันนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจ
ด้านหลังองค์พระประธานที่สาราสวดพระอภิษฐรรมศพในคืนวันนั้นนะครับ
แล้วก็ด้านนอกสาราด้วยนะเพราะตามรายงานบอกว่าคนร้ายเนี่ย
ซุ่มไม่ด้านหลังองค์พระประธานก็ด้านนอกนี่แหละ
ก็ใช้เครื่องตรวจวัตถุโลหะไปตรวจหาปลอกกระสุนเพิ่มเติมนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับก่อนหน้านี้มีกระแสว่า
คาดว่าผู้ก่อเหตุอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคน
ตำรวจก็เลยลงลงพื้นที่เพื่อหาพยาหลักฐานเพิ่มเติมอีกครั้ง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านพัก
ของนางจิตรดาเนียมรักษาภรรยาของสจเอี่ยว
ซึ่งก็ลงสมัครชิงตำแหน่งนายกเทศบาลตะบนดอนทราย
ก็เป็นคู่แข่งกับครูนงผู้ตายนี่แหละนะแม้จะเป็นเครือญาติกัน
วันนี้มีชุดสืบสวนของกองปราบเนี่ย มาตรวจสอบมาดูเรื่องคดีด้วยนะครับ
ชุดสืบบอกว่าหลังจากที่สจเอี่ยวมามอบตัวกับตำรวจสพโพธาราม
เจ้าของพื้นที่ก็ได้มาค้นในบ้านพักของสจเอี่ยว
เพื่อหาอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุแต่ตอนนี้ยังไม่เจอ
วันนี้ชุดสืบสวนมาสอบถามข้อมูลจากภรรยาของสจเอี่ยว
ที่เขามีงานสวดศพวันนั้น ว่าตัวของภรรยาสจเอียวอยู่ไหน
สจเอียวอยู่ที่ไหนเพื่อเอาไปเปรียบเทียบกับคำพูดของสจเอี่ยว
แต่วันนี้เรายังไม่เจอตัวของภรรยาของสจเอี่ยวนะฮะ ค่ะ
ทีนี้มาดูเรื่องของคนบาดเจ็บนะคะ
ทีมข่าวไปเจอนางมณ์เทียนใจธรรมอายุหกสิบเจ็ดปีหนึ่งในคนเจ็บถูกยิงเข้าที่หน้าอก
แล้วเธอมารักษาตัวต่อที่บ้านได้แล้วอะค่ะ
บอกว่าโดนยิงตอนที่กำลังหมอบหลบกระสุนอยู่พอดีค่ะ
ก็ติดมือก็ถึงรู้ว่าโดนยิงทีนี้ไอ้เราจะวิ่ง
นั่นแหละมันก็เลย
ยังโดนอะ เออ รอดมันรอดมาซีกเนี้ย เนี่ยซีกสิ่งเนี้ย รอด

คนยิงป้าก็รู้จักกับเขา

แต่ก็รู้จักเราเป็นผู้กำนันเก่าอะ

นี่นะคะเธอห้อยติดตัวเอาไว้ตลอดเวลา
ส่วนอาการของผู้บาดเจ็บคนอื่นนะคะ
นายยิ่งพันธ์กันเกตหรือกำนันโทน
กำนันตำบลดอนทรายตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ยังต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
นายนครวันเพ็ญนางสมทวินศรีรัฐ
มนเทียนใจธรรมเมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยด้วยมานะคะ ครับ

นางสายฝนมะลิลาทั้งหมดปลอดภัย
บางส่วนก็กลับมาบ้านได้แล้วนะคะ ครับ
มีพระรูปหนึ่งที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วก็กระสุนก็เฉียวหูท่านไปเลยนะฮะ

เมื่อวานก็เล่าเหตุการณ์ให้เราฟังไปแล้วนะครับ

คือตามรายงานบอกว่าคนร้ายเนี่ย

ก่อนที่จะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพเนี่ย
ก็ถูกยิงนะครับ
พระมงคลเนี่ยวันนี้บอกกับเราว่า

ไม่เห็นใครอยู่หลังพระประธาน
ถ้าคนร้ายอยู่ตรงนั้นจริงเนี่ย

มันจะต้องเข้าด้านหน้าของผู้ตาย
แต่เนี่ยมันเข้าทางด้านฝั่งซ้าย
ช่วงนั้นมองมองคนที่จะไปจุดเทียนชนวนให้ประธานอยู่ เขาเดินไปไป
หยิบเตรียมที่จะจุดเทียนไปให้ประธาน นั่นนั้น
ช่วงนั้นก็ดังปั้งปั้งคืออัตมามอบทั้งนี้
นะหมอบเอียงๆแบบนี้ออกหมอบเอียงแบบนี้ แล้วพนักพิงอยู่ ครับ
นี้ อาตมามอมอมอพระหนี แต่นะครั้งล่างประธาน ครับ ครับ
น่าจะไม่มีข้างล่างแต่ว่าน่า

สะท้อนนะนะ คิดว่าอย่างนั้นได้
รู้สึกว่ามันวิ่งมันวิ่งมาชนเนี่ยมันวิ่งเหมือนเหมือนเหมือนเหมือนมา ไปแบบหนีนะ
คุณผู้ชมค่ะคืนนี้เป็นงานสวดพระอภิษฐรรมศพครูนงเป็นคืนที่สองค่ะ
ทีมข่าวได้เจอกับสามีของครูนงนะคะ

ณะแบบนี้มาก่อนยอมรับว่าโกรธน้องชายมากที่มายิงภ
รยาจนเสียชีวิตก็ที่ผ่านมาเหมือนกับมีการช่วยเหลือเรื่องคดีแต่ครั้งนี้ก็เลย
ไป ก็รอเรื่องเวลานะมันจะรักษาแพ้จ่ายได้ขนาดไหนนั่นนะเขาก็มีติดหลุดนะ
นะฮะญาติพี่น้องตอนนี้ก็ได้ทำหลุมศพเอาไว้
เอาไว้เก็บร่างครูนงไว้ก่อนเพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับภรรยา
นายชาวลิตบอกว่ามั่นใจว่าน้องชายก็คือสจเอี่ยว
นะต้องขอประกันตัวและขอสู้คดีในชั้นศาล
จากหลายคดีที่ผ่านมาก็เป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็รอดมาหลายคดี
นี่นะฮะคือแม่นายชวลิตนี่ก็
ฐานะนี่คือน้องชายเป็นผู้ต้องหา ใช่
ส่วนภรรยาคือผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ

สจเอี่ยวเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่มาสามสมัย
รวมสิบห้าปีนะครับที่ดอนทรายนะครับ
แล้วก็มาเป็นกำนันสิบปี
หลังจากนั้นลาออกจากกำนันตอนอายุหกสิบ

แล้วก็ได้รับเลือกนะเป็นสจเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ

อยู่ที่โรงเรียนวัดทะเลบกจังหวัดนครปฐม
หลังจากนั้นนะครับแปดเดือนต่อมาปีสองหกเนี่ยย้ายไปช่วยราชการ
ที่โรงเรียนคงคาอำเภอโพธารามที่ราชบุรี
อยู่ได้หนึ่งปีก็ย้ายมาอยู่อนุบาลรัชบุรี
จนเกษียณนะฮะพอเกษียณเนี่ยฮะเพิ่งเกษียณครูนงก็มาลงสมัคร
ตำแหน่งนายกเทศบาลตำบลดอนทรายแล้วก็ถูกยิงเสียชีวิต
คือตามรายงานบอกว่าเหมือนกับสจเอี่ยว
ตอนที่ออกจากกำนันเพื่อไปลงสอจอเนี่ย
หวังจะให้ลูกเนี่ยลงสมัคร เลือกตั้งเป็นกำนัน
แต่ครูนงก็ไปสนับสนุนลูกเลี้ยงจนลูกเลี้ยงครูนงเนี่ยได้รับเลือกเป็นกำนัน
ทีนี้สจเอี่ยวก็จะมีเลือกตั้งนายกเทศบาลตะมนต์ดอนทราย
ก็กะว่าจะให้ภรรยาได้ลงแข่งขันแต่ครูนงก็มาลงอีก
ก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองท้องถิ่นในครอบครัวหรือเปล่า

ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับเพื่อนบ้านของสจเอี่ยวมาด้วยนะคะ
เพื่อนบ้านว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ฒนาหมู่บ้านก็ปกตินะ ถ้าน้ำท่วมหรืออะไรเขาก็เขาก็พัฒนาของเขาปกติ อืม เรียกว่าเป็นคนดีคนหนึ่ง เราเคยเจอแกเนี่ย นะฮะเจอทุกวัน อืม เจอทุกวัน ถ้าลูกบ้านเดือดร้อนอะไรเขาก็ช่วยได้ทุกอย่าง ปกติของเขาเขาก็ดีสำหรับเรานะ แต่เวลาเราทุกข์ไปเขาก็เขาก็ช่วยเรานะ เขาช่วยเหลือเรานะ กับคนอื่นนี้เราไม่รู้นะ อืม ทุกอย่าง เขาช่วยเหลือ
มันมีกระแสข่าวในพื้นที่นะครับ
รวมทั้งออกมาจากชุดสืบสวนของตำรวจที่บอกว่า
ก่อนหน้านี้มีผู้ใหญ่บ้านหลายหมู่บ้านในพื้นที่ตะบนดอนทราย ค่ะ
ถ้าไม่ไปบอกให้ลูกบ้านเนี่ย
ไปลงคะแนนให้กับผู้สมัคร
นายกเทศบาลตะบนดอนทรายคนนึง
เดี๋ยวจะเลือกปลายเดือนนี้ถึงขั้นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ไปถามตำรวจสพโพธารามนะฮะ
ตำรวจบอกไม่มีใครมาแจ้งความนะ ไม่มีผู้ใหญ่บ้านมา ค่ะ

ชาวบ้านตะบนดอนทรายเองบอกว่าก็ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้
แล้วก็ไม่ขอให้ข้อมูลเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ส่วนประเด็นการเลือกตั้งกำนันในตะบนดอนทราย
ที่มีข่าวลือว่ามีผู้ลงสมัครบางคนไปข่มขู่ผู้ใหญ่บ้าน

เราตรวจสอบแล้วก็ไม่มีใครยืนยันเรื่องนี้นะครับ
ไปถามผู้ใหญ่บรรจงนะครับ
ผู้ใหญ่บรรจงเจริญศุกร์อายุห้าสิบห้าผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตะบนดอนทราย

ว่าผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ไม่เคยมีใครนะฮะ
ที่ถูกข่มขู่ให้ลงคะแนนให้ใครในการเลือกตั้งท้องถิ่น
คือไปออกข่าวนะฮะว่า
ผู้ใหญ่บ้านทั้งแปดหมู่เนี่ย
แฟนเขาจะขู่จะโดนยิงโดนฆ่า
ซึ่งตัวนี้ก็หมายถึงรวมผมด้วยอะดิตรงนั้นมันไม่ใช่นะผมไม่

ผมนะแล้วผมก็ไม่เคยไปลงบันทึกประจำวันเรื่องกรณีที่ว่าสจเนี่ย
โทรมาข่มขู่ผู้ใหญ่บ้านมันไม่มีฮะเขาไม่เคยมาตรงนั้นผม
นะครับที่ว่าจะมาข่มขู่ผมหรืออะไรตรงนั้นนะครับแล้วก็ไปดู
บันทึกประจำวันด้วยผมไม่เคยไปไปแจ้งลงบันทึกประจำวันว่า
โดนข่มขู่ตรงนั้นนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่อื่นอีกแปดหมู่ครับมีไหมครับ
ก็ในส่วนอีกแปดหมู่เนี่ยผมผมไม่ไม่รู้นะครับ
แต่ในส่วนผมเนี่ยไม่มีนะฮะ ก็เดี๋ยวดูความคืบหน้าทางคดีกันต่อไปนะฮะ